ไปดูเกมฟุตบอลนัดพิเศษนะคะ เจลีกเอเชียชาเลนจ์ สองพัน
ชลบุรี เอฟ ซี เจ้าถิ่นพบกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมารองแชมป์เจลีกค่ะ
ชลบุรีขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะตั้งแต่นาทีที่สิบจากลูเคียน อาราอูโจ
แต่ว่าอีก ห้า นาทีต่อมาค่ะซานเฟรเซ่ก็มาได้ประตูตามตีเสมอจากชุนกิฮิกาชิค่ะ
เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครึ่งแรกนะคะ ครึ่งหลังค่ะนาทีที่ หกสิบเอ็ด นะคะ ฉลามชลมาได้ประตูชัยจากเกริกฤทธิ์ทวีการ
สุดท้ายก็เลยชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง
ส่วนวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้นะคะชลบุรี เอฟ ซี ก็จะจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ
พิภพอ่อนโม Testimonial Match พร้อมกับเปิดตัวชุดแข่งใหม่ประจำฤดูกาล
สิบเก้า ด้วยค่ะ ส่วนทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องนะคะ ลีโอ Pre-Season Cup สองพันสิบเก้า รอบชิงชนะเลิศค่ะ
ยิงในนาทีที่สี่สิบเอ็ดทดเจ็บครึ่งแรกแล้วก็ทดเจ็บครึ่งหลัง
ส่วนฮานอยได้ประตูจากเหงียนวันเควียตนะคะนาทีที่สิบแล้วก็โฮมินดีนาทีที่เจ็ดสิบเชียง
ก็คว้าแชมป์ค่ะพร้อมกับเงินรางวัลประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
ส่วนฮานอยรองแชมป์รับเงินรางวัลไป หกล้านสามแสนสามหมื่นบาทค่ะ
ส่วนคู่ชิงอันดับที่สามนะคะระยอง เอฟ ซี ค่ะ
เฉินชนะนครราชสีมา เอฟซี แบบสนุกเช่นเดียวกัน สามประตูต่อสอง
ระยองได้ประตูจากเทพิพัฒน์ภูลจวงนะคะ
แล้วก็เรียวมัซิมูระรวมถึงเตียโกซูลปาค่ะ
ระยองก็คว้าอันดับที่สามรับเงินรางวัลไปประมาณ สามแสนสองหมื่น บาท

สี่รับเงินรางวัลไปประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทค่ะ